ทานก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะทานอะไรอร่อยของขาวไปแล้ว

แต่ว่าของหวานที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ย
เป็นของหวานโบราณทางภาคใต้

ขนมนี้มีชื่อว่าขนมปะดา
ปัจจุบันหาคนทำแบบนี้ได้ยากแล้ว

ยากซับซ้อนถ้าทำไม่เป็นคือ

ไม่อร่อยเลยนะคะพาไปกันที่

ขนมโบราณทางภาคใต้มีอยู่สองชนิด

ขนมปลาดากล้วยไม่ค่อยนิยมทำกันเท่าไหร่

จะดำอมน้ำมันมันไม่อร่อย

บินอีตำนะคะชาวบ้านชุมชน

ตัวเองกับภรรยาสืบทอดการทำ
ขนมปลาดามาจากแม่ของภรรยาอีกทีนึง

จากนั้นขยำค่ะขยำให้เข้ากัน

ส่วนไส้จะใช้ไส้มะพร้าวทึนทึก
ผัดกับน้ำพริกแกงใส่กุ้ง

จะคล้ายหน้ากุ้งของข้าวเหนียว

ไหมอารมณ์จะแบบนั้นประมาณนั้นนะคะ

จากนั้นค่ะนำแป้งมาวางแล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ
นำแป้งมาประกบกันอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็นำไปทอดไฟปานกลาง
พอขนมสุกป๊าบขนม
มันจะมีความกรอบนอก นุ่มในนี่เป็นเอกลักษณ์ของขนมปาดาเขานะคะ นุ่มใน
โดยนายอานัทเล่าให้ฟังด้วยบอกว่าสีของขนมเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสีของกล้วย
ถ้ากล้วยสุกมากขนมสีมันจะเข้มสังเกตง่ายเลย
ขนมมันจะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีไส้ที่มีความมันแล้วก็เผ็ดเล็กน้อยคุณ
นี่สีมันจะดูเข้มแบบนี้ถ้าสีเข้มเนี่ยคือกล้วยมันค่อนข้างสุกงอมนิด
ไม่ได้ไหม้นะ ไม่ได้ไหม้แต่เขาบอกถ้าคนทำไม่เป็นเนี่ยมันจะดำเลย
มันจะไม่ได้เป็นสีแบบนี้นะคะขนมจะอร่อยมากเพราะถ้าเกิดว่าเรากินตอนร้อนทอดเสร็จใหม่
ข้างนอกมันจะเป็นแป้งแบบมีกลิ่นกล้วยใช่ไหมข้างในมันจะเป็นกลิ่นแบบไส้กุ้งอะ
น่าทานมากเขานิยมทานกันแบบกับน้ำชากับกาแฟอะไรแบบนี้
คนใต้เขาชอบทานกันนะคะแล้วก็ขนมปลาดาก็ถือว่าเป็นขนมโบราณชนิดหนึ่งที่ไม่ค่อยเคยเห็น
ไม่ค่อยมีใครทำแล้วเพราะว่ามันต้องใช้ความชำนาญในการทำมาก
ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นเนี่ยแป้งนะจะเละไม่ก็แข็งไปเลย
มันยากอะคุณขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันค่อนข้างจะยากนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยขายอยู่ชิ้นละห้าบาทเท่านั้นเอง
ห้าบาทห้าบาทนะใครสนใจอยากจะลองชิมขนมปะดาแบบนี้นะคะ
ก็ออเดอร์ไปได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ค่ะ อ๋อนี่ไงขนมปะดานะ
ผมก็นึกว่าที่มาที่ไปคนทำชื่อดา ไม่ใช่แล้วชวนไปกินขนม ป้าดาไงเหรอ
คือคนขายชื่อดาคนส่วนคนซื้อก็มาถามไงชี้บอกเออขนมปลาดา
อันนี้ขนมปะดา ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือขนมปาดาหรือขนมปะดา จ้า เป็นขนมพื้นเมืองพื้นถิ่นหา
กินยากด้วยแล้วก็มีเคล็ดลับการทำที่ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะคะ